วัตถุดิบที่ใช้ในการทำข้าวเกรียบทอดของชาวไทยพวนก็คือ ข้าวเหนียว
เป็นการแปรรูปข้าวให้เป็นขนมและของกินที่ใช้ในพิธีกรรม โดยข้าวเหนียวที่ผ่านการนึ่งแล้วจะต้องนำมาตำ
พร้อมกับปรุงรสเพื่อให้เกิดรสชาติเพิ่มขึ้น
ด้วยเกลือน้ำตาลปี๊บ
และจะต้องเพิ่มความนุ่มเหนียวให้กับข้าวเกลียบ
ด้วยการใส่ไข่แดงต้มสุกลงไปโขลก
ขณะที่ตำข้าวเหนียวด้วย
ซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้เป็นของที่หาได้ง่ายในแต่ละครัวเรือน
ข้าวเกรียบจึงเป็นของคู่ครัวของชาวไทยพวน